จริงๆมันช่วงนี้ รู้สึกจะพี่ๆจะให้ความสนใจพอสมควรนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ มีหลายข่าวเหลือเกินนะครับตอนนี้
ก็เอาเป็นว่าผมขอพูดในส่วนของที่เพื่อนๆผมได้โดนโดนหางเลขไปด้วยแล้วกันก็คือเรื่องของการที่มีการ
พูดถึงว่าเราได้มีโอกาสไปทำร้าย ผู้หญิงนะครับผมเป็นการรุมทำร้ายผู้หญิง
คือผมต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆแล้วเรื่องราวเนี่ยมันมันเกิดขึ้นมานานมากแล้วประมาณสัก หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ
แล้วเรื่องราวจริงๆแล้วมันถูกบิดเบือนไปจากความจริงเยอะพอสมควรนะครับ จริงๆแล้ว ก่อนที่จะมีการตีข่าวหรืออะไรอย่างนี้ออกไปเนี่ย
แล้วผมแนะนำว่าน่าจะต้องได้คุยกันก่อนทั้งคู่มากกว่าเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่พอสมควรนะ
ผมได้คุยกับทางทางค่ายมาแล้ว แล้วก็ได้คุยกับทางเอ่อผู้ใหญ่หลายๆคนมาแล้วจริงๆแล้วเรื่องนี้ละเอียดอ่อนมาก
มันเป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายคนนะครับมันมันไม่ใช่เรื่องแบบมันไม่ใช่เรื่องบันเทิงทั่วๆไปผม
ผมอาจจะต้องขออนุญาตพูดอะไรที่ผมพูดได้เท่านั้นแล้วกันนะครับ
เพราะบางทีถ้าเกิดสมมติพูดอะไรที่มันเกินกว่านี้ไป มันอาจจะไปส่งผลกระทบต่อเรื่องอื่นๆด้วย
จริงๆแล้วเรื่องราวมันเกิดขึ้นก็คือวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันที่พวกเราเปิดร้าน

อยู่ที่สามหกเก้า ซอยเสือใหญ่นะครับก็ เอ่อ ซอยเสือใหญ่ คือเป็น ร้าน
เป็นร้านเหล้าที่พวกเรา หุ้นกัน
ก็คือเป็นวัน grand opening ซึ่งจะมีคนและศิลปินเยอะมากในร้าน
มีศิลปิน มี เอ่อพวก คนทั่วไปที่มานั่งใช้บริการที่ร้านด้วยนะครับ ครับ เยอะ มาก
แล้วก็ต้นเรื่องมันเกิดว่าคือคุณเป้กับ แฟนเก่าเขา มีปากมีเสียงกัน อืม
เราก็เห็นท่าไม่ดีคือสิ่งที่เราทำในวันนั้นก็คือเป็นการห้ามห้าม ปรามห้าม
คือไม่ให้เขาอยู่ใกล้กันนะครับ เพราะว่ามันมีการลงไม้ลงมือเกิดขึ้น

มันให้ให้มันอยู่ห่างกันเพื่อไม่ให้คนในร้านจะได้ไม่ตกใจแล้วก็ ไม่ให้เกิดปัญหาครับ ครับ
เราต้องควบคุม สถานการณ์ของร้านด้วยเพราะร้านกำลังจัดงานอยู่ด้วยนะครับทีนี้
ใช่ครับ พอทีนี้เหตุการณ์มันบานปลายครับ
จนแบบ มีการลงไม้ลงมือ ถือขวดน้ำ แล้วก็ ทำลายทรัพย์สินในร้าน อืมคืออันนี้คือ ทางฝั่งทางฝั่ง นั้นนะครับ ครับ
เราก็เลยต้องพาตัวเขาออกนอกร้านนะครับ
อันนี้เราพูดถึงถึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ครับ
จริงๆแล้วคือพวกเราหกคน การที่เราจะมาทำอะไรแบบนั้น หรือว่าตามที่ข่าวตีสื่อออกไปอย่างเงี้ย
ว่าเรามีการไปจิกหัวหรือไปตบเขาหรือไปอะไรเงี้ย
ผมพูดตรงๆนะครับตรงนี้ว่าเราไม่มีโอกาสได้ทำแบบนั้นเลย
ไม่เคยคิดเลยด้วยซ้ำว่าจะทำแบบนั้นแล้วก็ไม่ได้ทำด้วย
นะครับ เอ่อตลอด เวลาคือ คนเต็มร้านขนาดนั้นมันเราไม่สามารถไปรุมทำร้ายผู้หญิงได้อยู่แล้ว ใช่ใช่
คือถ้ามีเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นจริงเนี่ยคิดว่ามันจะไม่เกิดมีภาพออกมาตั้งแต่วันนั้นแล้ว
อยู่ครับทุกคนอยู่ แล้วก็ ใช่ คนที่ถือขวดน้ำคือน้องผู้หญิง แล้วเป้ได้ต่อสู้หรือได้อะไร ใช่

ทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ยเรา ตอบโต้อืม ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ

แล้วทีนี้หน้าที่ของพวกเราก็คือทำไงก็ได้ให้มีความสงบในร้านมากที่สุด
พวกเราก็เลยจัดการที่จะต้องยกเขาออกไป

แต่ไม่มีการมาจิกหัวหรือมาตบอะไรอย่างที่อย่างที่ข่าวออกไปแน่

มันมันมันไม่ใช่ เป็นการสั่งการกันนะครับมันคือ
มันเป็นการห้ามปรามว่าเอ้ยไม่อย่าทะเลาะกันนะ
ยวคือตรงบันได แคบๆเลย

คือช็อตสุดท้ายคือเราพยายามดันคุณคุณคุณผู้หญิงคนนั้นนะครับ
มาไว้ในลานแล้วก็พยายามดึงเป้ขึ้นไปข้างบนให้ได้

ผมก็ให้พี่ชายผมขับรถมารอ

แล้วเพราะว่ามันค่อนข้างรุนแรงก็เลยรีบเอาเป้ออกไปก่อน
คล้ายๆชิงให้เป้ออกไปจากร้านก่อนครับ

แล้วมีผู้หญิงอีกคนนึงซ้อนท้ายเอ้ยไปด้วยจริงหรือเปล่า

ก่อนหน้านี้เรามีประวัติไหมฮะเป้แบบกับแฟนคนเก่าเนี่ยว่าเรามีการทะเลาะวิวาทกันเนี้ยบ่อยอยู่แล้วหรือว่ายังไง
คือผมเชื่อว่าคู่ทุกคู่ต้องมีการทะเลาะกันอยู่แล้วนะครับ
แต่เรื่องรุนแรงไม่รุนแรงผมวันนี้ผมไม่ทราบ
คือส่วนตัวผมเองผมรู้สึกว่าผมดูแลให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้

ผมพยายามให้มันเป็นเรื่องของคนสองคนมาเสมอ
แต่พอมาถึงวันนั้นเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องของที่ทำให้ทุกๆคนต้องเดือดร้อนในร้าน
ผมก็เลยรู้สึกว่าผมทำผมทำได้ดีที่สุดก็คือผมพยายามไม่ตอบโต้ใดๆทั้งสิ้น
ผมต้องดูแลแขกทุกๆคนที่อยู่ในร้าน
แต่ปรากฏว่าสุดท้ายปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นมันกลายเป็นว่า
มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาทำให้เกิดความไม่สงบในร้าน
เลยทำที่ดีที่สุดก็คือผมอยู่เฉยๆแล้วก็ต้องให้ทุกคนแบบช่วยแยกเขาออกไป
แล้วสุดท้ายผมก็ต้องออกไปจากร้านเองทั้งที่นั่นเป็นร้านของผมนะครับ อืม
แล้วเป็นวัน grand opening ของผมผมต้องเป็นคนออกจากร้าน
ผมว่าแค่นี้มันก็มันก็ ผมว่ามันก็มันก็มาก มัน make sense นะ
ที่ข่าวไม่จริงก็คือว่าบอกว่าคุณขุนไม่ห้ามที่ในระหว่างการเหตุการณ์วันนั้นนะครับ
จริงแล้ววันนั้นคุณขุนไม่อยู่เลยด้วยซ้ำตอนในใน
จังหวะนั้นฉะนั้นข่าวเนี้ยถือว่า ที่พูดมาไม่ไม่ไม่จริงเลยเพราะว่าคุณขุนไม่ได้อยู่ในร้าน ผมว่า ไม่ใช่ นะครับ

มันสามารถถ่ายคลิปเก็บไว้ได้แล้วก็เอาออกมาซึ่งจริงๆมันก็ผ่านมาหลายปีแล้วไม่รู้ว่ามันจะมีอยู่ไหม
นั่นสิครับผมคือแล้วแล้วที่มันแปลกตรงที่ว่าอยู่ๆเรื่องราวเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นมา ใช่
ทั้งที่เรื่องนี้มันผ่านมาแล้วหกปีแต่อยู่ก็เพิ่งมามีเรื่องนี้เกิดขึ้นมา
แล้วถ้าสมมติว่ามีการโดนรุมทำร้ายกันจริงๆตั้งแต่ตอนนั้น

แล้วอีกอย่างคือเขาได้บาดเจ็บจริงหรือเปล่าอะครับ
ถ้าเขาบาดเจ็บจริงแล้ววันนั้นมันทำไมถึงไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ทำไมไม่ไปแจ้งความทำไม ไม่ไปโรงพยาบาลทำไมไม่ไปเช็ค ใช่ไหมครับใช่
แล้วคิดว่าสาเหตุอะไรที่เขาเพิ่งออกมาโพสต์ตอนนี้ค่ะ ไม่ทราบ ไม่ทราบ น่าจะ ไม่ทราบเขาต้องถามก่อน

ทราบ ไม่ ทราบประเด็น จริงๆ ช่วงที่คบกันดีๆอยู่อะค่ะ เพื่อนๆในวงได้เคยมีแบบงอน หรือทอน ง้อหรือ หรือกลับทางก่อนเลยนะเรา เรารักกัน มากครับ จริงๆ แล้วเราเป็น ปกติก็คือเพื่อนแฟนเพื่อน

เอ็นดูกันมากด้วยซ้ำครับเราเราสนิทกันมากด้วยซ้ำ
ถือเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องที่เราช็อกใช้ได้ในระดับหนึ่งเหมือนกันเราก็
ทุกคนก็ตกใจฮะแต่ว่าเราก็แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าในวันนั้น
เรารักกันครับครับในใน ระหว่างที่เขาคือในวง

ถ้าจริงๆมีหลักฐานผมไม่ต้องออกมาแถลงเลยนะ
ถ้าแบบเขามีคลิป มีอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ต้องพูดอะไรเลยครับผมไม่กล้าพูดหรอกครับ
คือวันนั้นที่ร้านเรา grand opening คือไม่มีแบบติดกล้องวงจรปิดในมุมนั้นที่มีปัญหา
ไม่แน่ใจเรื่องกล้องวงจรปิดเพราะมันนานมากแล้ว
ตอนนี้กำลังตาม ให้อยู่ครับ ผม ผมอยากผม อยากตามให้อยู่จริงๆมีกล้องครับแต่ว่าตอนนี้เรา กำลังผมกำลังตามอยู่
คือมันจะได้ทีเดียว ผมว่าฟังความกันฟังความกันมามันก็ไม่แฟร์
แต่สิ่งที่ผมออก มาพูดวันนี้ตอนนี้มันไม่มีหลักฐาน ใช่
เราต้องการปกป้องในสิ่งที่ว่าเราไม่ได้รุมทำร้ายผู้หญิง
เราลูกผู้ชายพอครับเราไม่มีความจำเป็นทำไมต้องไปลุม
แค่ทำร้ายผู้หญิงมันก็แย่แล้วอันนี้คือรุมทำร้ายอีก
มันเป็นอะไรที่ผมว่าเรื่อง มันละเอียดอ่อนกับพวกผมมาก มันดูเกิน
มันส่งผลต่อ การทำงานส่ง ภาพลักษณ์ครับ

ไม่ใช่ความจริงแต่ พอทีเนี้ยพอคนใกล้ตัวมากขึ้นอะอืม
เพื่อนคุณแม่คนใกล้ชิดโทรมาถาม
ผมเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยผมไม่พูดไม่ได้แล้ว มันเป็นเรื่องที่
มันส่งผลต่อ จิตใจทุกคนน่ะส่งผลเสียต่อเราอะ
การรุมทำร้ายผู้หญิงมันเป็นอะไรที่มันไม่ดี
ครับอะไรที่มันไม่จริงผมเลยต้องออกมาพูดต้องปรึกษาค่ายต้องบอกว่าทำยังไงดี
เราจะได้แบบเออได้มีโอกาสออกมาบ้างคือไม่ได้ต้องการจะมาตอบโต้ใครนะฮะ

จริงๆก่อนที่จะตัดสินใจตั้งโต๊ะแถลงข่าว อะไรนะ

ผมไม่รู้สึกว่าผมต้องฟ้องร้องอะไร
แต่ถ้าเขารู้สึกว่าพวกถ้าพวกผมผมทำร้ายเขาจริงอะ

มันก็แบบว่า ไปสู้กันตรงนั้นดีกว่าไม่ต้องมาให้ข่าวกันอย่างนี้
ผมว่ามันมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่า มันเป็นเรื่องใหญ่ที่แม่จะมา diss กันอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเขาทำกับเราขนาดนี้ผมว่าจริงๆแล้วเขาคงไม่มีเจตนาดีกับเราแล้วล่ะครับ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
อยากจะอยากจะให้เขาหยุดไหมหรือยังไง
ผมว่าผมมาพูดขนาดนี้แล้วอะครับพี่ผมว่าจริงๆแล้วอย่าทำร้ายผมเลยครับ
จริงๆแล้วผมผมหน้าที่ของผมเองก็คือการทำให้คนมีความสุข
โดยการทำเพลงนะครับ โดยการสร้างความสุขกับทุกๆคน
ขอให้ผมทำหน้าที่นี้ต่อไปนะครับอย่าให้ชีวิตของผมมาทำให้ทุกคนมีความทุกข์เลย
อยากให้ทุกคนต้องมามองผมผิดในทางแบบนี้เลยครับ
ก็ตอนนี้อย่างที่ทำได้ดีที่สุดก็คือออกมาชี้แจงอย่างนี้แหละครับ
อย่างที่บอกไปแต่ถามว่าเราจะฟ้องร้องใครไหม
ผมว่าเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องที่หลังถ้าสมมติว่ามันยังคงไม่จบ
ถ้าสมมติต่อไปมันยังคงมีเรื่องราวที่มันต่อไปจากนี้อีก
นี่เราคงต้องปรึกษากับทีมกฎหมายของทางค่ายนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปครับ
โอ้หลายเรื่องมากเลยครับเอ่อรอบๆตัวคนที่รักของเรา
แต่ละคนเขา เขาแสดงความเป็นห่วงแล้วก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาก
รวมไปถึงลูกค้าหลาย ๆ คนที่ที่ทราบทราบข่าวเรื่องพวกนี้มันส่งผลต่อเรื่องงานพวกเราด้วย

ก็ผมผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้เนี่ยมันละเอียดอ่อนอย่างที่บอกไป
ถ้าจะทำอะไรแบบนี้หรือว่าถ้าจะพูดข่าวอะไรแบบนี้ออกมา
มันส่งผลต่อภาพลักษณ์ของพวกเรามากๆครับ โดน cancel งานมี มีบ้างหรือยัง จริงๆก็ตอนนี้ก็เริ่มมีเข้ามาแล้วนะครับ
นี้จะมีการแถลงข่าวจะมีการชี้แจงครับใช่ครับ เสียหายเยอะพอสมควรเลยครับเยอะพอสมควรครับ Cancel ไปเยอะไหมคะเสียหายเยอะไหม อืม จริงๆเรื่องงานผมว่ามันก็ต้องมีอยู่แล้วครับแต่ว่าเรื่องจิตใจผมว่ามันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ใหญ่มากกว่า
บางทีแบบการเสพข่าวแค่ฝั่งเดียวโดยยังไม่ฟังความอีกข้างแล้วก็ตีความไปแล้วว่าพวกเราเป็นคนเลวอะไรเงี้ยครับ

ก็สังคมอะครับ เพราะว่าเราสั่งสมกันมาสิบปี
บางทีเรื่องแค่นี้ที่ทั้งที่มันไม่ความจริงก็ตามเนี่ยมันทำส่งผลต่อแฟนเพลงเราด้วยค่อนข้างหนักมาก
ส่วนมากแฟนเพลงเข้าใจเราไหม
จริงคนที่อยู่ใกล้ชิดอะจะเข้าใจนะครับจะพยายาม รอรับฟัง
แต่คนที่ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดอะเขาเขาตัดสินเราไปเลย อืม
มีกันเยอะอยู่แล้วนะครับทุกๆข่าวที่ออกไปบางทีมันส่งผลต่อต่อเรื่องของคนเหล่านั้น
บางทีแล้วเรื่องบางเรื่องมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับสิ่งที่เราทำเลย

แถลงข่าววันนี้เรามีวิธีการจะกอบกู้ชื่อเสียงวงยังไงบ้างอะคะ

ช่วยช่วยช่วยดูแลข่าวผมหน่อยแล้วกันครับพี่นะครับ

ผมพูดเรื่องที่ในสิ่งที่ดี ถ้าพี่ๆช่วยผม

ผมก็คงทำงานกันต่อครับผมมีหน้าที่ทำเพลงกัน

แต่ว่าแต่ feedback เนี่ยก็น่าจะอีกเรื่องหนึ่ง

คุณเป้น่าจะโดน เยอะ แต่แค่แบบมันโดนหางเล่เฉยก็ เลยแบบว่า ไป โดนหนัก ผมอาจจะโดนบ้างว่าชื่อเดียวกันฮะ

ไม่ขออนุญาตปัญหาที่เกิดขึ้นแบบมันเกี่ยวข้องกับความเจ้าชู้ของเราด้วยหรือเปล่า ผมว่า

จริงๆแล้วถ้าสมมติมันจะเกิดปัญหาหรือถ้ามันจะอะไรก็ตามอย่างเงี้ยผม
ผมอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นตั้งแต่คราวที่แล้วที่ผมเคยแถลงข่าวไปแล้วครั้งหนึ่ง
ผมต่อจากนี้ไปผมจะขอให้อนุญาตให้เรื่องส่วนตัวผมเป็นเรื่องส่วนตัวผมเท่านั้น

อย่างที่ผมบอกไปผมขออนุญาตให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวจริงๆ
ถ้ามันจะจบ ถ้ามันจะเลิก ถ้ามันจะเริ่ม ถ้ามันจะคบ หรือถ้ามันจะอะไรก็ตาม
สุดท้ายแล้วข้างในอะมันเป็นเรื่องของคนสองคนครับ
ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าข้างในจริงแล้วเรารักกันยังไง เราจะเลิกกันเพราะอะไร
แล้วผมเชื่อว่าทุกๆความรักเนี่ยมันไม่มีใครอยากให้มันจบลงหรอกนะครับ
เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเรื่องพวกนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ถ้าเป็นไปได้ผมขอเก็บมันไว้เป็นเรื่องส่วนตัวของผมเองทั้งสองคนละกันนะครับ
ต่อจากนี้ไปผมหวังว่าเอ่อมันคงจะไม่มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นอีก
แล้วผมก็ขอขอโทษแทนเอ่อทุกๆคนที่เป็นแฟนคลับของพวกเรานะครับ
ที่มีข่าวอะไรแบบนี้ไปทำให้สะเทือนใจแล้วก็ไปตะขัดตะขวงใจ
จริงๆผมอยากจะให้พูดถึงเรื่องการที่เราเราไปทำร้ายร่างกายกันมากกว่าครับ
จริงๆเรื่องอื่นผมว่ามันมันมันจบไปแล้วผมอยากให้มันจบไป นะครับ อืมกับเพื่อนๆในวงเข้าใจไหมคะที่แบบเวลาเป้มีข่าวแล้วเหมือนมันจะต้องโดน พาดพิงมาถึงวงเสมอ อะไรเงี้ย อืม เรียกว่า เรียกว่าชินครับชิน อ๋อมัน มันเป็น
ติไม่โดนพาดพิงไม่ไม่โดนพาดพิง มีครั้งเนี้ยที่โดนพาดพิงแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้ว เราต้อง ออกมาละ ครับ มันเป็นเรื่องทำร้ายร่างกายด้วยไง อืมผมเข้าใจอยู่แล้วครับว่าเขาเพื่อนผมครับผมเข้าใจได้ทุกอย่างอยู่แล้วมันสบายมากครับ อย่างเรื่องรักเรื่องเลิกเรื่องเจ้า

เพราะว่ามันปกติไม่โดนภาพทีมีครั้งแน่นที่โดนภาพทีแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วเราต้องออกมาแล้ว

ไหนๆคุยแล้ว ก็อย่างที่ผมบอกไปแหละครับอะผมพูดตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ
ว่าจริงๆแล้วเรื่องเรื่องเราเหล่านั้นน่ะมันจบไปแล้ว ตอนที่ผมคบกันกับเขา ตอนที่ผมมีความรู้สึกดี
กับเขาหรือจะอะไรก็ตามหรือจะผมไม่รู้อะครับว่าว่าพี่จะเรียกมันว่าอะไรจะคบหรือจะอะไรก็ตามแต่สำหรับผม

อยู่นะครับผมผมได้พูด

นะครับ ครับ ใช่ครับ ก็คือไม่อยากพูดถึง น้อง หมิวแล้วใช่ไหม เราจะวางตัวยังไงเพราะข่าวที่เกิดขึ้นเกิดจากเรื่องของความรักเรา จริงๆ

ดีกว่าครับนะครับ ขอบคุณนะครับ